วันนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีมติแจ้งไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.
ให้ดำเนินการตามประมวลจริยธรรม
หลังจากที่ตรวจสอบแล้วพบว่านายธีรวัตรธีรโรธวิทย์
หนึ่งใน ห้า เสือกกตเข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรมจริง

นายรักเกชาแฉฉายเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเปิดเผยนะครับ
ว่านายศรีราชาวงศาลยางกูล
ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ส่งหนังสือถึงประธานกรรมการการเลือกตั้ง
เพื่อแจ้งมติของผู้ตรวจการแผ่นดินที่เห็นว่า
นายธีรวัตรธีรโรธวิทย์
กตด้านกิจการพักการเมืองมีพฤติกรรมเข้าข่ายผิดจริยธรรม
ตามที่ประธานสภาพัฒนาการเมืองได้ยื่นคำร้องขอให้ตรวจสอบจริง
เพื่อให้ประธานกรกตในฐานะหัวหน้าหน่วยงาน
ธรรมของกกต กกตจังหวัด และพนักงานกกต ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทั้งนี้มีรายงานว่านายธีรวัฒน์ถูกร้องเรียนว่ามีพฤติกรรมที่เข้าข่ายขัดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ในประเด็นชู้สาว ในขณะที่ดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์

เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการต่อกรณีนี้

หรือเชื่อได้ว่าการดำเนินการของผู้ที่รับผิดชอบ

ผู้ตรวจการแผ่นดินก็สามารถไต่สวน
และเปิดเผยผลการไต่สวนต่อสาธารณะได้ครับ